ช่วงนี้มีการแจกหน้ากากอนามัยทั้งฟรี
และทั้งที่ประชาชนต้องเสียตังค์นิดหน่อย
เพื่อจะซื้อหน้ากากอนามัยจากภาครัฐนะครับ
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ก็ลงพื้นที่ในการไปแจกหน้ากากอนามัยเอง
แต่ปรากฏว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

บอกว่าโอ้โหมีประชาชนนักท่องเที่ยวบางคน

บางคนรับไปแล้วไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยนะฮะ
ก็ รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

รณรงค์ให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัย

จากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบ
มีประชาชนบางคนปฏิเสธที่จะรับหน้ากาก
เนื่องจากอยู่ในช่วงเวลาเร่งรีบ
ที่ต้องเปลี่ยนขบวนรถไฟฟ้า

จะขึ้นจะรีบขึ้นรถไฟฟ้าอีกคันนึงละ
ที่มันมาเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกรถ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงสาธารณสุขให้สัมภาษณ์ภายหลัง
การนำหน้ากากอนามัยมาแจกด้วยความปรารถนาดี
ในการป้องกันการประบาดของไวรัสโคโรนา
โดยบอกว่าคนไทยต้องให้ความร่วมมือ
แต่พบว่าบางคนก็หนึ่งไม่ใส่หน้ากาก
และเมื่อนำหน้ากากไปแจกให้
บางคนก็ปฏิเสธที่จะรับ
คนเหล่านี้คือคนที่ทำร้ายบ้านเมือง

รวมถึงพบว่านักท่องเที่ยวชาติยุโรป
ก็ไม่ให้ความสำคัญในการใส่หน้ากากอนามัย
เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อในที่สาธารณะเช่นเดียวกันนะครับ
ฟังเสียงคุณอนุทินที่ไปแจกหน้ากากเองนะฮะ
เป็นการช่วยเหลือกันในการ ป้องกันโรค นะครับ

อันนี้ต้องบอกไปยังสถานทูตนะครับ
แล้วก็บอกพวกประชาชนทั่วไปด้วย
ไม่ยอมใส่แจกแล้วไม่ยอมรับ

ทางด้านของอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับมีการเปิดเผยยอดผู้ป่วย
ปอดอักเสบจากเชื้อไวรัสโคโรนาของไทยนะครับ

โดยมีจำนวนสะสมเท่าเดิมคือ ยี่สิบห้า ราย

เหลือรักษาอยู่ในโรงพยาบาล สิบหก ราย

แต่ต้องรอผลแล็บยืนยันอีกครั้ง

โดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นโชเฟอร์ขับรถ
รับส่งนักท่องเที่ยวนะฮะชาวจีนนะครับ

แล้วก็มีเรื่องของโรควรรณโรคด้วย

มาต่อกันที่เรื่องของการแจกหน้ากากอนามัยกันต่อนะครับ
แต่ที่นี่ไม่ได้แจกฟรีขาย
ขายแต่ราคาก็ถือว่าถูกนะครับ
เป็นวันแรกที่สำนักปลัดสำนักนายยกรัฐมนตรี
เปิดจำหน่ายหน้ากากอนามัยหนึ่งหมื่นชิ้น

โดยกรมการค้าภายในมาตั้งโต๊ะขายที่บริเวณสองจุด
คือที่ประตูหกนะครับที่ธรรมเนียบรัฐบาล
แล้วก็ฝั่งตรงข้ามประตูสี่บริเวณศูนย์บริการประชาชน

ให้ซื้อได้คนละ สิบ ชิ้นในราคา ยี่สิบห้า บาท
ตีเฉลี่ยก็เท่ากับชิ้นละสองบาทห้าสิบนะ
มีประชาชนมาต่อคิวที่ประตูหกและประตูสี่จำนวนมากเลย
ค่ะเอ๊ะสรุปว่าตอนนี้เขาจำกัดการซื้อแล้วใช่ไหมคุณ

คือจุดหนึ่งเขามีจุดละหนึ่งหมื่นชิ้น

ตอนแรกข่าวออกมาบอกว่าไม่จำกัดจำนวน
ให้ไปซื้อเท่าไหร่ก็ได้ตกแผ่นหนึ่งสองบาทห้าสิบตังค์ใช่ไหม

ที่หนึ่งคือไม่แจกฟรีและขายแผ่นละสองบาทห้าสิบเนี่ยนะ
เพราะคนต้องการมาก
และกลัวถ้าเป็นการแจกฟรีเดี๋ยวจะมีคนมารับและเอาไปขายต่อ
นี่ก็เป็นเหตุผลที่สองที่ต้องมีการจำกัดจำนวน

ดังนั้นเอาแบบนี้ดีกว่าให้ประชาชนเอาไปใช้เอง
แผ่นต่อคนสิบชิ้นต่อคนก็ใช้ได้สิบวัน

แล้วก็ที่เขาขายเขาจะขายต่อเนื่องทั้งหมดสิบห้าวัน
เริ่มวันนี้เป็นวันแรกนะเมื่อสิบโมงที่ผ่านมา
และถามว่าเจลล้างมือเนี่ยกี่บาทกันบ้างนะฮะ
ล้างมือขนาดสี่ร้อยกรัมก็ราคาหกสิบห้าบาทต่อขวดนะครับ
ก็จำกัดการซื้อเหมือนกันคนละหนึ่งขวด
ส่วนขนาด ยี่สิบ กรัมราคา ยี่สิบห้า บาท อันนี้จำกัดคนละ สอง ขวด
ส่วนแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ราคา สิบสี่ บาทจำกัดคนละ สอง ขวดนะครับ
ก็มีประชาชนจำนวนมากให้ความสนใจนะครับ

ขออภัยส่วนขนาดห้าสิบกรัมราคายี่สิบห้าบาทก็จำกัดคนละสองขวด
ใช่ ถูกต้องค่ะ ถูกไหม ครับ
เมื่อวานก็แจกกันแล้วเมื่อเช้าเนี่ยแจกที่สวนโรงเรียนสวนมิสักวัน
บ่ายสามโมงวันนี้จะไปแจกกันต่อที่มาบุญครองประตูน้ำแล้วก็สวนสันติภาพ